จากฝรั่งเศสบินกลับมาฝั่งเอเชียบ้านเรากันบ้างนะคะที่จีน
จีนนี่ก็โดนฝนหนักเหมือนกันค่ะน้ำท่วมกัน
ประชาชนที่นั่นก็เดือดร้อนจากน้ำท่วม
แต่เขามีวิธีนี่คุณ ถูกต้องถึงจะเดือดร้อน
เขามีวิธีผ่อนคลายความเครียดในช่วงน้ำท่วม
เหมือนบ้านเราถ้าท่วมเด็กก็เล่นน้ำ

อันนี้เป็นบรรยากาศของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์หูเป่ยค่ะ

ขณะที่ลุยน้ำท่วมในเขตรั้วมหาวิทยาลัย

ถึงแม้จะต้องลุยน้ำสูงระดับต้นขาแต่ก็ไม่หวั่นค่ะ
คือเด็กเขาก็เหมือนกับว่า
มองว่าใช้โอกาสนี้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็แล้วกัน
ฟี่ระดับน้ำที่ท่วมสูงเดินเล่นกันเพลินเลยเหมือนกัน

ก็ถ้าจะท่วมสูงขนาดนี้เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำไหว้กลับหอเลยไหมล่ะ
เอาอย่างนั้นเลยไหมล่ะ คือตอนนี้เนี่ยระดับน้ำก็ท่วมสูงจนเกือบถึงเอวแล้วนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าน้ำท่วมจากฝนที่ตกหนัก

น้ำท่วมทั้งในเขตใจกลางเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีน
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาของจีนก็ออกประกาศเตือนภัยในระดับสีแดงแล้วนะคะ
เพราะว่ามีรายงานปริมาณน้ำฝนสูงถึงแปดสิบมิลลิเมตร
ซึ่งบางพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักเนี่ยน้ำก็ท่วมสูงถึงเกือบหนึ่งเมตรแล้ว